ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ยกขบวนความสนุกมาฝากชาวมหาสารคาม
ในกิจกรรมไทยรัฐทีวีสัญจร
พบกับหนุ่มตามฝันจากบ้านไกลไผ่พงศธร

และโชว์จากพิธีกรสุดแซ่บเป็กกี้ศรีธัญญา

อัปเดตรายการเด็ดกับผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี
พร้อมกิจกรรมมันๆและของรางวัลฟรีอีกเพียบ
พบกันวันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้
ณ ศูนย์การค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์มหาสารคาม